แต่ตอนนี้ มันได้ เวลาแล้วแหละที่เราจะไปตลาดกัน ได้ เวลาแล้ว
สำรวจราคาสินค้ากันหน่อยติดตามกับน้องใบตองในตลอดตลาด

เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้าดีกว่าวันนี้มีราคาสินค้าปรับเปลี่ยนด้วยนะ
มาดูราคาหมูเนื้อแดงหน่อยนะคะวันนี้ปรับลงมาแล้วนะ
อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้า บาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาของปลากันบ้างนะปลานินวันนี้ค่ะเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อเข่ง ปลาสลิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ปลาช่อนเลี้ยงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ